ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานนะคะที่นครนายกค่ะประมาณสักสามทุ่ม
สามีเอาน้ำมันราดภรรยาแล้วก็หลานสาวของภรรยา
ตั้งใจจะเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผา
แต่ยังโชคดียังไงรู้มั้ยคุณผู้ชม
สามีที่ก่อเหตุเนี่ยแขนซ้ายเขาป่วยเหมือนแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ซ้ายไม่มีแรงใช้ได้แค่แขนขวามือขวาอย่างเดียว
ถ้าเกิดใช้การได้สองแขนเนี่ยนะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะมือนึงราดน้ำมันมือหนึ่งจุดไฟนะ
นี่เขาก็เลยบอกว่ายังโชคดีที่เขาหนีรอดมาได้นะคะ
ตำรวจสพนาหินล่าจังหวัดนครนายกได้รับแจ้งค่ะ

ในที่เกิดเหตุก็มีนางรัชดาบัวลากับนางสาวดารณี
สองป้าหลานที่ถูกน้ำมันราดใส่ค่ะ

รัชดาบอกว่าคนก่อเหตุคือสามีเธอเอง

หลังก่อเหตุนายสนอก็วิ่งหนีหายไปนะคะ
ตำรวจก็เลยพาป้าหลานคู่นี้ไปแจ้งความที่สพนาหินลาศ
คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะ

บ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในพื้นที่หมู่สี่
ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ไปคุยกับนางรัชดาโบลาอายุห้าสิบสี่นะคะเธอเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้
กับหลานสาวกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่
สามีของเธอค่ะคนก่อเหตุนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าบ้าน
เรียกให้ออกมา เพื่อจะเอากุญแจรถจักรยานยนต์ให้
พอเธอเปิดประตูหน้าบ้านเท่านั้นแหละ
สามีของเธอเอาน้ำมันเบนซินที่อยู่ในขวดนะคะราดหัวเธอเลยนะคะครับ
บอกตกใจมากรีบวิ่งเข้ามาในบ้าน
สามีก็วิ่งตามแล้วก็เอาน้ำมันราดหลานสาวด้วย
ราดรถจักรยานยนต์ด้วย ราดประตูห้องนอนด้วย
จากนั้นค่ะเธอกับหลานก็วิ่งหนีออกประตูหลังบ้าน
วิ่งไปหลบในบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามกัน
หลบสามีแล้วก็แจ้งตำรวจ

สามีเธอที่ก่อเหตุก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
บอกว่าช่วงที่สามีเอาน้ำมันมาราดใส่เธอค่ะ
คิดในใจเลยว่าโอ๊ยโดนเผาทั้งเป็นแน่
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ายังโชคดี
สามีเนี่ยป่วยแขนข้างซ้ายอ่อนแรงใช้งานไม่ได้

คือถ้ามือนึงถือน้ำมันมือนึงถือไฟเธอคงไม่รอดแล้วอะ
แต่นี่คือใช้การได้มือเดียวไงแขนเดียว
เรื่องคดีเนี่ยค่ะเธอบอกว่าไม่อยากจะเอาเรื่องสามีนะ
แต่อยากจะให้ต่างคนต่างอยู่ได้ไหม
ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีกได้ไหมเลิกรากันไปเลยนะคะ
ข้างซ้ายเขาไม่มีแรงเขาพิการข้างซ้าย
ค่ะคิดว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเขาถนัดข้างขวาข้างเดียว

คิดว่าถ้าเกิดว่าข้างซ้ายมีแรงแล้วเราจะทันไหม
ในบ้านในห้องหลานมันก็น้ำมันลาดไปหมด
คือไม่เอาเรื่องคือให้มันจบไม่ให้มันมายุ่งแค่นั้นแหละ
เพราะว่าเรากับหลานหลานก็ไปทำงาน
แต่เช้า เย็นก็นอนอยู่กับหลานนี่ มันต้องระแวงไง
ด้านลูกสาวของคนก่อเหตุค่ะลูกสาวของฝั่งสามีนะคะ
บอกว่าหลังจากที่พ่อก่อเหตุก็ไม่เห็นพ่อเข้ามาที่บ้านเลย
วันนี้ก็พยายามตามหาพ่อตามหาอยู่สองรอบค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ไปวนดูตามสถานที่ต่างที่คิดว่าพ่อจะไป
แต่ก็ไม่เจอพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคเบาหวานด้วย
ต้องกินยาอยู่ตลอดด้วยสาเหตุที่พ่อเอาน้ำมันไปราด
ภรรยากับหลานเขาเนี่ยนะคิดว่าเป็นเรื่องของความหึงหวง
พ่อชอบคิดว่าภรรยามีคนใหม่เพราะภรรยาย้ายไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ก็คิดมาตลอดว่าที่ย้ายไปเนี่ยไปอยู่กับคนใหม่
ลูกสาวก็พยายามอธิบายแล้วว่าโอ้ที่แม่หนีไปเนี่ยก็ทนนิสัยพ่อไม่ได้นี่แหละ
เวลาพูดกันก็เหมือนเถียงกันต้องทะเลาะกันตลอด
แล้วพ่อก็ดื่มเหล้าเมาทีไรก็ชอบพูดขึ้นมาตลอดว่า
เดี๋ยวจะเอาไฟเผาแม่จะเอาไฟเผาแม่
เธอก็ไม่คิดว่าพ่อจะมาก่อเหตุจริง
เขาชอบระแวง เขาชอบคิดไปเองแล้วก็มาพูดให้แม่
คิดไปเองนี่คือคิดว่าแม่จะมีแฟนใหม่อะไรประมาณเนี้ยครับ

เวลาเขาไปทำงานอย่างนี้ค่ะเขาก็จะคิดว่า ไปแวะที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาจะคิดระแวงอยู่เรื่องเดียว
ลูกสาวของคนก่อเหตุก็เลยบอกว่า
ถ้าพ่อกับแม่จะเลิกรากันไปจริงเนี่ย

แต่ตอนนี้อยากจะเจอพ่อนะคะก็ยอมรับว่า
พ่อขี้โมโหแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้

ยังไม่เจอยังไม่เจอเลยหนีไปไหนก็ไม่รู้ครับ